ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยอุกอาจมากนะครับ
ที่สระบุรีช่วงสายสายวันนี้
แบงค์ไทยพาณิชย์สาขาหินกอง
มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาจี้ชิงเงินได้เงินไปสองแสนกว่าบาทนะฮะ
ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเนี่ยตรงเนี้ยตรงเอวเนี่ยชักออกมา

เพราะว่าชักมาไม่สุด วิ่งหนีกันก่อน นี่คนก็วิ่งออกกันใหญ่เลย
ค่ะแล้วคนร้ายเข้ามาเนี่ยตะโกนที่หน้าเคาน์เตอร์บอก
นี่คือการปล้น มีพนักงานอยู่นะฮะส่งถุงกระสอบให้
แล้วเอาอาวุธเนี่ยที่เอามาด้วยเนี่ยเหมือนกับจะมีปืนเนี่ย
ได้ไปสองแสนกว่าบาทออกไปด้านหน้า
เดี๋ยวดูตอนจะออกไปนะฮะกล้องวงจรปิดที่หน้าประตูเนี่ย
จะเห็นลุงรอปภตอนนั้นเห็นคนร้ายเข้าไปแล้ว
นี่เขาพยายามปิดประตู นี่ฮะแล้วลุงก็เอาเหล็กตรงเนี้ย
จะเอามาขัดประตูเอาไว้เพื่อไม่ให้คนร้ายหนี
ดูนะฮะ นี่แม่นี่ลุงต้องมาปิดปิดก่อนขังคนร้าย
นี่ แต่คนร้ายมานี่ปื๊กปึ๊ก พังประตู ค่ะ แล้วเหมือนย้อนเข้ามาขู่อีกนะฮะ
ตอนจะออกไปเนี่ยย้อนกลับเข้ามาคู ก่อนจะวิ่งออกไปแล้วขี่จักรยานยนต์คันนั้นหลบหนีไป
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ คือผู้คนแถวนั้นก็ต้องแหมคือทำท่าเหมือนจะมีปงมีปืนมาด้วยอะ
ใช่ค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหินกองนะครับ
อยู่ที่ตลาดหินกองตำบลห้วยทรายอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ช่วงสายสายวันนี้สรุปแล้วคนร้ายชายคนนี้ใช้เวลาก่อเหตุเนี่ย
ไม่ถึงสองนาทีนะฮะ หลังเกิดเหตุตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ฮะ
แล้วนี่ลุงรอปภแกก็ทำให้ดูบอกนี่ตอนเข้ามาผมก็พยายามทำแบบนี้
ลุงรบพอก็พยายามจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นั่นแหละ
ใช่แต่สุดท้ายมันก็กระแทกกระแทกกระแทกมันก็หลุดใช่ไหมไอ้เหล็กพวกนี้มันก็หลุดนะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ส่วนพนักงานของแบงค์ที่เป็นผู้ชายนะครับ
ผู้ชมครับที่อยู่ด้านในเนี่ย ก็ให้ข้อมูลเอาไว้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะครับทั้งรอปภแล้วก็พนักงานของแบงค์นะครับ
จอดอยู่ตรงนี้มีทะเบียนไหมก็ไม่มีครับผม

เฉียงพี่จอดจอดแบบเฉียงอยู่ตรงนี้แล้วแล้วพอจอดปุ๊บก็เขาก็เข้าไปพี่
เข้าไปหาผมใส่เป็นใส่หมวกใส่หมวกกันน็อกเต็ม

ผมเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีดำแล้วเขาเขาเดินเข้ามาเขาบอก
ก็บอกให้มึงอยู่เฉยมึงอยู่เฉย เราเราบอกเขาก่อนว่าให้เสร็จแล้วทีนี้เขาพี่บอกให้เขาสวมหมวกน็อกใช่ไหม ครับเอกแต่

ครับผม หยิบอาวุธปืนทำท่าทำท่าแต่พอเปิดมาแล้วเนี่ยมีแค่ถุงปุ๋ย นะครับ
แล้วก็เหตุเกิดประมาณแค่หนึ่งนาที ไวมากเลยมาจอดรถที่หน้าสาขา
อันนี้ที่เล่าเหตุการณ์ได้เพราะผมดูกล้องแล้วเนาะ
จอดรถที่หน้าสาขาเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ยามบอกว่าให้ถอดหมวก
เขาบอกตะคอกใส่ยามว่าให้เปิดประตู

แล้วก็ตะโกนให้ส่งเงินมาให้หมด

อะไรพี่ อ่าจับเสื้อควักถุงปุ๋ยใช่
ใช่จับเสื้อดึงถุงปุ๋ย ผมต้องผมผมต้องคิดว่ามีอยู่ก่อนแหละ คาดว่ามีปืนไหมพี่ อ่าก็ถูกต้องแล้วล่ะฮะอย่างที่พี่พนักงานบอก ตอนนั้น ค่ะ
ก็ต้องแหมเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะไม่รู้ว่าที่ชักอยู่ที่เอวจับอยู่ที่เอวเนี่ยปืนจริงหรือปืนปลอมรอปภบอกบอกให้ถอดหมวกกันน็อกก่อนไม่ยอม
ถอด เดินเข้ามาเลยบอกนี่คือการปล้น สุดท้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนี
ไปนะครับตอนนี้สพนแคร์กำลังไล่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามจุดของถนนต่างๆนะครับ เพื่อติดตามตัวคนร้าย

ไม่ถึงสองนาทีประมาณนาทีเดียว